ถามว่าเชือกพี่รู้จักเชือกไหมเอ๊ะทำไมต้องถามแบบนี้

โอ้โหเนี่ยฮะตามเนื้อเพลงฮะแดงมันเป็นนักสู้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
ในเนื้อเพลงเลยนะฮะตอนแรกคนเดียวขึ้นไปทับอยู่บนของหลังกระบะ
เพื่อไม่ให้ปลิวตกแต่คงคิดว่า
เอาไม่อยู่แทนที่จะวิ่งช้าลงเพื่อให้ลมตีเบาลงฮะ
กลับใช้อีกคนขึ้นไปนอนทับเอาไว้อีกคนนึง
ดูแล้วหน้าหวาดเสียวว่ามันจะปลิวลงมานะฮะทั้งของทั้งคนอะไรต่าง
หนุ่มเจ้าของคลิปให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบน
ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะทำแบบนี้ถ้าตกลงมาไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มแน่นะครับถ้ารู้ว่าต้องขนของย้ายบ้านแบบนี้ควรจะมีเชือก
ซึ่งราคาไม่ได้แพงมากมายอะไรผ้าใบก็มามัดคลุมไว้จะดีกว่านะฮะ
ดีกว่าใช้คนไปนอนทับแบบนี้อันตรายเข้าไปใหญ่นะครับ โอ้โหจะตกลงมาเอาเนอะ